ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีแล้วนะคะ

เพราะว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
เวทีดีเบตเวทีสุดท้ายของโค้ง
สุดท้ายการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น

เพราะว่าทุกคนพยายามที่จะตอบคำถามแน่นอนนะคะ

เป็นนายกยกมือขึ้นเลยที่ต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นนายกเพราะแต่ละคนที่มา
แต่พรรคพลังประชารัฐไม่มาอ่าแต่ว่าที่ที่มากันทั้งหมดนี้ก็มีความ

คุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
มิ่งขวัญแสงสุวรรณและ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ต่อเนื่องไปเลย สิบแปด นาฬิกา ถูกต้องนะคะหมาจะได้เห็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ

และตอนนี้บรรยากาศการเตรียมความพร้อมนะคะ
ที่เวทีก็พร้อมแล้วคึกคักเป็นอย่างมาก
จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันจากคุณสิริวัณรักษัตริย์

รายงานมาจากอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ

ค่ะ ค่ะนับเวลาถอยหลังเหลืออีกไม่ถึงสามสิบนาทีแล้วนะคะ
เวทีประชันวิสัยทัศน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหกพักการเมือง
ที่จะมาร่วมประชันวิสัยทัศน์ในหัวข้อ
ใครพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรียกมือขึ้นของไทยรัฐทีวีในวันนี้นะคะ

เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดสดหน้าขณะนี้นะคะ
ดิเดตนายกรัฐมนตรีของหกพักการเมืองค่ะ
ขึ้นไปนั่งพูดคุยดีเบตกันนะคะ
ขณะนี้นะคะเวทีความพร้อมของไทยรัฐทีวี
เรียกว่ามีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ไปนะคะณขณะนี้นะคะจะเห็นว่ามีกองเชียร์ของแต่ละพักการเมืองนะคะ
มานั่งรอที่จะให้กำลังใจนะคะ พัก แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของแต่ละพักการเมืองแล้วนะคะ
อย่างที่เห็นนี้นะคะก็เป็นพักเสรีรวมไทยค่ะเพราะ
เท่าที่สังเกตดูนะคะตั้งแต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มาก่อติดบรรยากาศนะคะ
ก็เห็นกองเชียร์ของพักเสรีรวมไทยมานั่งรอก่อนที่ประตูจะเปิดเข้าแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะประตูเปิดให้เข้ามานั่งตรงจุดที่มีการจัดเตรียมเก้าอี้ไว้แล้วนะคะ
ก็มีกองเชียร์ของพักเสรีรวมไทยมานั่งให้กำลังใจ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางกองเชียร์ของพักเสรีรวมไทยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มารอตั้งแต่กี่โมงแล้วคะคุณพี่ มารอตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ
ตื่นเต้นและดีใจค่ะ วันนี้เชียร์ท่านเสรีค่ะ อย่างเต็มที่นะคะ
เต็มร้อยเต็มพันเลยค่ะ อีกสามวันสี่วันจะถึงการเลือกตั้งครั้งใหญ่แล้ว
คือ เต็มที่ค่ะเต็มที่ค่ะ
และได้เสียงตอบรับอย่างเต็มที่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นอ่า
กองเชียร์ของภาคเสรีรวมไทยนะคะถัดมาอีกอีกแถวหนึ่งนะคะ
ก็จะเป็นกองเชียร์ของพัก เศรษฐกิจใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ
กองเชียร์ก็มานั่งรอแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เต็มที่ไหมคะ
เต็มที่ครับผม เลือกมิ่งขวัญเป็นนายกครับ
เต็มที่มาให้กำลังใจก็ประมาณหกสิบคนครับหกสิบคนครับหกสิบท่านพอดี
เลือกมิ่งขวัญเป็นนายกครับ นี่เป็นแค่ บางส่วนนะคะ
ของพักตัวเองนะคะ อยู่ข้างนอกยังมีอีกเยอะนะคะเห็น
กองเชียร์ของพักเพื่อไทยมาแล้วนะคะกองเชียร์ของพักประชาธิปัตย์มาแล้ว
ส่วนเสื้อสีส้มส้มที่นั่งอยู่รั้วด้านนอกนะคะเป็นกองเชียร์ของพักชาติพัฒนานะคะ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่จะเข้ามาค่ะ
เราแข็งแรงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็สามารถดำเนินต่อไปได้เราไม่เคารพกติกาเราใครชนะก็สร้างกติกา
เวลาในการเริ่มถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวีนะคะจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ
จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
ประชันวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหกพักการเมืองในวันนี้นะคะ
นีสนามกีฬาแห่งชาตินะคะก็เดินทางมารับฟังได้ส่วนมาตรการ
การรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะคะอ่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดูแลโดยรอบพื้นที่นะคะ
เพื่อที่จะคุมเข้มในการรักษาความปลอดภัยค่ะ

รายงานสดจากด้านหน้าอาคารกีฬานิมิบุตรค่ะ

คุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองยาวไปเลยนะคะ
จะได้เห็นวิสัยทัศน์ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

ใช่แล้ว จากทางไทยรัฐทีวีนะคะ ชมกันได้ สิบแปด นาฬิกานะคะ